คนเราตอนที่รักกันดีเนี่ยอะไรก็ดีไปหมดโลกเป็นสีชมพูนะคะ
แต่พอเวลาเลิกกันทีเนี่ยโอ้โหไม่คิดเลยว่าจะร้ายได้ขนาดนี้
เหมือนสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้เจอนะคะเธอ

นะคะหอบหลักฐานทุกอย่างไปหาแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต
บอกว่าเคยคบกับผู้ชายคนนึง
คบกันถึงขั้นมีสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วถ่ายภาพเก็บไว้
ตอนนี้พอเลิกกันปุ๊บโอ้โห ส่งภาพข่มขู่โพสต์ประจานเธอค่ะ
เธอบอกเธออับอายมากเลยเธอไปขอความช่วยเหลือจากนายวิรพลรักเสมอวง
มินเพจบ้านดุงอัปเดตนะคะเธอบอกว่าคือเธอมีสามีอยู่แล้วนะ
แล้วก็จดทะเบียนตัดสมรสด้วยแล้วทีนี้เธอทะเลาะกับสามีค่ะ
แล้วก็เลยตัดสินใจถอยกันคนละก้าวทีนี้จังหวะระหว่างถอยคนละก้าว
รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อนนทางเฟซบุ๊กพูดคุยจีบกัน
จนสุดท้ายเนี่ยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วนายนนท์ก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้
แล้วก็บอกด้วยว่าเธอจะหย่ากับสามีแล้วไปอยู่กับเขา
แต่ทีนี้มันเป็นจังหวะที่สามีมาตามง้อพอดีเธอเลยตัดสินใจกลับไปอยู่กับสามี
แล้วก็เลิกกับนนแทนนนไม่พอใจนี่ไงเห็นไหมพยายามเย็นแล้วนะ
หาเพจอยู่มาแลกกัน นนทักแชทมาแล้วข่มขู่เธอตลอด
บอกบางครั้งไม่มีสมาธิทำงานแล้วนนถึงขั้นโพสต์รูปที่เคยมีความสัมพันธ์กันลงในโซเชียล
พาไปที่สภบ้านดุงแจ้งความเอาผิดพรบคอมเธอบอกเธอจะเอาเรื่องถึงที่สุดค่ะ

เอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยใช่ไหม

ครัวทางนี้ทางครอบครัวสามีค่ะ

ผู้ชายเสื้อสีฟ้านั่นคือแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตนะคะ

อยากฟังความฝั่งนั้นเหมือนกันว่าคุณทำอย่างนี้ทำไม
บ้านเขาอยู่ในอำเภอบ้านดุงนี่แหละค่ะ

คุณยายบอกว่าเมื่อเช้ามีตำรวจสิบนายเลยนะ

แต่นนท์ไม่อยู่บ้านยายไม่รู้ว่าไปไหน
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นยายรู้เรื่องแล้วยายเข้า
หัวอกผู้หญิงนะนนไม่น่าทำแบบนี้เลย

เคยให้เงินไปดาวน์รถเก๋งดาวมอเตอร์ไซค์

ไปซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองขี่ไปทำงานนนท์ก็เอาไปถอดอะไหล่ขายหมดเลย ตอนนี้นนท์ไปทำงานรับจ้างอยู่กับญาติที่จังหวัดสกลนคร และ
ก็รู้ตัวแล้วว่าจะถูกตำรวจจับก็เลยขี่รถหนีไปแล้วค่ะ

แม่กังวลแม่เครียดไหมเรื่องนี้ อืม บ่แล้วแต่สิเอาไปจังไหน แม่ปลงแล้ว แม่แม่ปลงแล้ว เออซื้อเสีย
ใจแล้วเอาไปโหลดเอาไปเฮ็ดปลาแดกทั้งเลยเอาไปซะ เมียล่ะน้ำเมียนี่เมีย หาเงินได้ก็บ่ยั่ง ครับ

แต่เราไม่รู้เลยว่าในวันข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น